ด้านหลังของเรานั่นใครอะคะ

เสียชัดนักรักเมืองกำแพงเพชร

เห็นว่าแกเพิ่งไปเปิดคณะตลกแสดงอยู่นี่ใช่ไหม

แล้วเอาเงินไปเกลี้ยงบัญชีแบบนี้ทำยังไงคะ

ขึ้นโรงพักไปแจ้งความนี่ค่ะ

เป็นพนักงานปรายศนีย์อยู่ที่ศรีราชาชนบุรี
เสียชัดมีพัสดุตกค้างประเภทเสื้อผ้า
และสิ่งของผิดกฎหมายอยู่ในกล่องพัสดุ
หลังจากนั้นก็มีการโอนสายไปยังกลุ่มบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะคะ
ซึ่งอ้างว่าเป็นตำรวจสังกัดอยู่ที่ศรีราชา

แล้วก็แจ้งกับเสียชัดว่า
มีขบวนการฟอกเงินมหาศาล แปดสิบ ล้านบาท
โดยใช้บัญชีของเสียชัด

ใช้บัญชีของเสียชัดในการฟอกเงิน
เป็นบัญชีรับโอนเงินที่ผิดกฎหมาย

ต้องการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินของเสียชัด

โดยให้บอกหมายเลขธนาคาร

พร้อมกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน

วิธีการคือเขาแอดไลน์กันแบบนี้ค่ะ

แล้วให้ส่งข้อมูลเอกสารต่างต่างไปทางไลน์อืม

คนรู้ทันมันมันทำไงรู้ไหมคะ

ส่งรูปบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจ

โอ้นี่มาถึงบัตรประจำตัวเลยเหรอ?
ใช่ค่ะเป็นตำรวจอยู่ที่

ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า

โอนเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในธนาคาร
ให้ไปตรวจสอบอีกแล้ว

ตกใจก็กลัวว่าจะทำอะไรผิดหรือเปล่านะคะ

เอาแต่โชคดีหน่อยที่บอกว่าเกลี้ยง
บัญชีเนี่ยเงินในบัญชีมีสี่พันกว่าบาท
เงินนะคะกว่าจะขายหน่อกล้วยได้สักกล้วยนะ

ปรากฏว่าสี่พันกว่าเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะ

ยังไงก็โชคดีที่ยังมีอีกบัญชีกว่าล้านบาทแม้เสียนะคะ
แต่ก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อย่าได้ชะล่าใจตกเป็นเหยื่อ
นี่ถือว่าเป็นภัยสังคมนะคะ ครับ
เพราะดีตรงไหนรู้ไหมที่เสียชัดแกไม่เอาอีกบัญชีนึงไปให้มัน

เนี่ยแสดงว่าเสียชัดเนี่ยห่างหายจากไทยรัฐทีวีไปนาน